สองตกเป็นเหยื่อของนายทุนเงินกู้ ทั้งสองประเภทนี้ ทุกทรมานทั้งนั้นทำให้คนฆ่าตัวตายทำให้ครอบครัวแตกแยก
ทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนไปเยอะ คนจนยิ่งลำบากอยู่แล้วยิ่งทุกข์หนักเข้าไปอีก
เพราะไปหลงเป็นเหยื่อของสองเรื่องนี้ เรื่องของนายทุนเงินกู้
ดูเหมือนว่ารัฐบาลพยายามจะแก้ไข แล้วแก้ค่อยๆแก้ไปทีละเปราะ
สำเร็จไปเยอะแล้วนะครับ ท่านรองประวิตรลงไปเอง ไปแจกโฉนดคืนให้กับ
คนที่เอาโฉนดไปจำนอง แล้วถูกยึด แล้วก็มาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่
แปลงสภาพหนี้กันใหม่แก้ปัญหาให้เออก็ทำไปได้เยอะ
คลี่คลายไปได้เยอะครับแต่อีกประเภทหนึ่งคือ แชร์ลูกโซ่
อันนี้ ดูเหมือนว่าทำท่าจะเอาจริงเอาจัง แต่ว่าไปไม่ถึงไหนครับ
สุดท้ายคนที่ตกเป็นเหยื่อแชร์ลูกโซ่ก็ยังแก้ปัญหาให้เขาไม่ได้
เหยื่อใหม่ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยเพราะคนที่ทำเรื่องนี้มีกระบวนการ
มีวิธีการเปลี่ยนไปเรื่อยทำไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้
ในชั้นนโยบายก็ยังไม่จริงไม่จัง เวลานี้ก็มีคนตกเป็นเหยื่อ
แชร์ลูกโซ่เดือดร้อนกันเยอะแยะไปหมด ช่วงเวลาที่ผ่านมา
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกเชอลูกโซ่คือคุณสามารถเจนชัยจิตรวณิช
ก็ได้พยายามเป็นตัวประสาน ให้ทุกฝ่ายหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็เงียบไปนาน ผมเคยติดตามเรื่องนี้มาหลายครั้ง
ดูหน่อยสิครับว่าที่เงียบไปเนี่ย สภาวะของการถูกหลอกเรื่องแชร์ลูกโซ่
เป็นยังไงการแก้ไขปัญหาเป็นยังไงดีขึ้นไหมหรือยังเหมือนเดิม
หรือแย่ลงอ้าวขอคุยกับคุณสามารถเจนชัยจิตวนิชหน่อยครับ
สวัสดีคุณสามารถครับ สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สภาพทั่วไปเป็นยังไงตอนนี้
ตอนนี้ก็ต้องยอมรับก่อนว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันระบาดมากขึ้นนะครับ
มากขึ้นอีกเหรอ มากขึ้นเพราะว่าวันนี้เราขาดเจ้าภาพในการที่จะทำงานเชิงลุก
อืม เรามีแต่ผู้เสียหายออกมาร้องว่าถูกโกงใช่ ไหมครับ ฮะ
แล้วกระบวนการพอเขาร้องว่าถูกโกงแล้วเนี่ยมันเหมือนเขาปีนภูเขาน้ำแข็ง
ที่ทั้งสูงและหนาวนะครับที่ผมพูดว่าสูงและหนาวหมายความว่ายังไง
กระบวนการคืนทรัพย์ให้เขาเนี่ยมันมีขั้นตอนใช่ไหมครับ
พอเขาถูกโกงไปแล้วเนี่ยเราเขาก็เห็น
ยึดเงินเขาไว้แต่ไม่คืนให้เขาเขาก็มีความลำบาก
ผมพูดอย่างนี้ครับว่าวันนี้รัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญ
เรื่องนี้ผมเน้นย้ำกับอาจารย์สุภาพมาหลายครั้งว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชา
มีคำสั่ง สองห้าสามทับหก

พันห้าร้อยหกสิบ อ่าแล้วทำไมมันแก้ไม่ได้ล่ะ

ก็ผมถามว่าคนที่จะทำเรื่องนี้ได้

คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนา

ท่านตั้งทุกคณะครับมาเป็นคณะกรรมการ
แต่ประชุมแล้วมันแก้ปัญหาไม่ได้
หนึ่งคือที่ต้องแก้คือกฎหมาย

ผมถามว่าวันนี้ถ้าเราไม่มีการป้องปามเนี่ย
อย่างเช่นวันนี้เราเห็นเขาหลอกกันอยู่เนี่ยไม่มีใครเข้าไปจับ
พอผู้เสียเอามาร้องทุกข์ผู้เสียหายก็รับผิดชอบกันเอง
ไม่มีตำรวจไม่มีข้าราชการคนไหนที่ต้องรับผิดชอบเลย
แต่พอเราไปจับสถานบริการที่เปิดเกินเวลา
ย้ายห้าเสือกับบ่อนการพนันย้ายห้าเสือ
แล้วผมถามว่าแชร์ลูกโซ่มันเปิดในพื้นที่เนี่ยตำรวจไม่รู้เหรอครับ อ่าแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้เห็นคุณสามารถไปลนลงกับตำรวจกับทหารกับผู้ว่า
เพื่ออะไรอะป้องกันแก้ไขตรงนั้นไปไม่ถึงไหน
จัดการกับผู้ว่ามาสิบห้าจังหวัดถามว่ามันดีไหมมันดีขึ้นครับ
อย่างจังหวัดนครราชศรีมาท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทยเนี่ย
ท่านก็จับแชร์ลูกโซ่ห้าหกคดี
เช่นคดีมันญี่ปุ่นคดีกุ้งกล้ามแดง
คดีหลอกปู่หม่อนเขาก็จับหมดนะฮะ
กระบวนการถึงศาลแล้วกว่าจะตัดสินเงินคืนให้เขามันนาน
แล้วไอ้พวกไอ้พวกที่เป็นลายใหญ่มันไม่เข็ดเหรอ
เวลาจับแล้วมีคนติดคุกกันบ้างหรือยัง
ก็ผมถามว่าเขาประกันตัวได้นี่ครับ

ที่อาจารย์สุภาพก็เห็นว่าผู้เสียหายเยอะแยะมากมาย
วันนี้ตัวการเขาก็หนีอยู่นอกประเทศ
บางคนที่เป็นแม่ทีมแถวต้นก็ได้รับการประกันตัว
ก็ใช้กระบวนการยุติธรรมฟ้องผู้เสียหาย
นี่ก็เราก็เห็นอยู่เขาก็มีเงินมาประกันตัว
ทั้งทั้งที่กระบวนการฟอกเงินต้องติดตามทรัพย์
ผมก็บอกนี่มันขาดเจ้าภาพขาดการติดตาม
ถ้าถ้าแก้กฎหมายให้โทษแรงขึ้นประกันไม่ได้
หรือแก้กฎหมายให้เอาจริงเอาจังมากขึ้น
ติดคุกให้เห็นเห็นเนี่ย น่าจะแก้ได้ไหม
ผมว่าถ้าวันนี้ถ้าเขาโกงแล้วเขาติดคุกออกมาเขาไม่เหลือเงิน

แต่วันนี้เขาบอกว่าเขาติดคุกออกมาเจ็ดปี
เขามีเงินใช้เพราะว่าเขาซ่อนไว้หมด
นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่ามันเกิดปัญหา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่อภัยโทษให้ในคดีช่อกงประชาชน
นี่แปลว่าก็เริ่มขยับแล้วใช่ไหมครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยผมเน้นย้ำมาตลอดว่า
กฎหมายที่เราบังคับใช้อยู่เนี่ย มันยังเบาอยู่

ท่านก็ได้เอาทีมงานที่ปรึกษากฎหมาย

โดยจุดประสงค์ของผู้เสียหายเนี่ย
มาบอกหมดว่าหนึ่งต้องการให้

วันนี้เนี่ยสังคมก็
มองว่าผู้เสียหายบางคนก็สมัครใจ

ผู้เสียหายบางคนก็รู้อยู่แล้ว

แต่วันนี้มันมันวนกันอยู่ในนี้ครับ

ไม่ได้มีการเก็บฐานข้อมูลเหล่านี้เลย
ว่าวันนี้แชร์ลูกโซ่เนี่ยเขาอะไรมาเป็น

ที่จริงที่คุณสามารถบอกไม่มีเจ้าภาพ
ผมดูในคำสั่งที่เกี่ยวข้องนะ
มีหน่วยงานที่เข้าไปเกี่ยวข้อง

ก็สิบกว่าหน่วยงานเนี่ยเขามอบหมายให้ทำ

มันเกี่ยวทั้งขายตรงทั้งทองคำ

ใช่ไหมครับคราวนี้พอมันหลายหน่วยงานเนี่ย

ทั้งที่กฎหมายของท่านพลเอกเปรม

ไปประกาศชักชวนคนลงทุน

ฉะนั้นความหวังของคุณสามารถตอนนี้

คือผมมองอย่างนี้ครับอาจารย์สุภาพ ผมมองว่าวันนี้เราต้องมองปัญหาแชร์ลูกโซ่เนี่ยเป็นภัยร้าย
แล้วผมบอกว่าหนี้นอกระบบกับแชร์ลูกโซ่มาด้วยกันนะครับอาจารย์สุภาพ เพราะมิจฉาชีพจะคิดโปรเจกต์ลงทุนให้ชาวบ้าน
พอชาวบ้านไม่มีตังค์เนี่ยก็ไปกู้ในทุนนอกระบบเอาที่ดินเอาที่นาไปลงทุนใช่ไหมครับพอสุดท้ายถูกทั้งโกงแชร์ลูกโซ่ มันพันกันมันพันกัน
ถูกทั้งยึดที่ดิน แล้วบางคนเดี๋ยวนี้ครับแชร์ลูกโซ่ไม่ได้หลอกแค่คนต่างจังหวัด หรือคนชนบทเท่านั้น
หลอกทั้งคนในเมืองหลอกทั้งข้าราชการ ฉะนั้นคนเหล่านี้ครับ
มีรายได้สามารถกู้สถาบันการเงินหลักได้
พอเขากู้สถาบันการเงินหลักแล้วปรากฏเขาถูกโกง

คือดูแล้วเนี่ยแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันมันเหมือนยาบ้านะ
ค่อยระบาดไปแต่ว่ายิ่งจับยิ่งมากยิ่งปราบยิ่งมาก
ผมบอกเลยว่าผมสัมผัสคนเหล่านี้ทุกวันอาจารย์สุภาพ
เหมือนที่อาจารย์สุภาพบอก ผมสงสารเขานะครับ ที่ผมลงมาทำวันนี้ตลอดห้าปีเนี่ย ด้วยจิตอาสานะครับอาจารย์สุภาพ ผมไม่อยากเห็นเขาต้องไปหลอก คนอื่น หรือ เขาต้องอยู่ในทรมาน อืม ฮ่าฮ่าฮ่า ครับฮะ
ปลุกขึ้นมาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ตื่นขึ้นมา
อีกทีหนึ่งเหมือนกับดำเนินการเกี่ยวกับเรื่อง เงินกู้นอกระบบ
ใช่ครับอาจารย์สุภาพ แต่ว่าเงินกู้นอกระบบเนี่ยมีเจ้าภาพมีความ ชัดเจน ใช่ครับ
ท่านรองนายกท่านลงไปลุยเองแต่พอมาถึงปัญหาแชร์ลูกโซ่
ยังอีเลอร์อีเตอร์และอย่างที่คุณสามารถบอกไม่น่าเชื่อนะ
มันยิ่งระบาดเหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิม
มันมากกว่าเดิมเพราะผมบอกว่าเหยื่อมันเพิ่มขึ้นทุกวันครับอาจารย์สุภาพ
มันเหมือนที่อาจารย์สุภาพพูดว่ายาบ้าเนี่ยทำไมมันยังเยอะ
ก็เพราะว่ามันมีคนเสพยาบ้าอยู่ประมาณสามล้านคน
วันนี้แชร์ลูกโซ่ก็เหมือนกันครับผมมั่นใจว่าคนเป็นล้านถูกโกงอยู่
เขาออกจากวงจรนี้ไม่ได้เขาก็ต้องไปโกงคนอื่นเพื่อหลุดจากวงจร

ใช่ครับผีตายโหงกลางสี่แยกครับอาจารย์สุภาพ

นี่คือเรื่องของแชร์ลูกโซ่ซึ่งต้องหยิบมาคุยกันเป็นระยะระยะ
อย่างน้อยก็ปลุกให้คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง

คนไม่เป็นหนี้แชร์ลูกโซ่

คนมีตังค์ไม่รู้สึกหรอกครับปัญหาพวกนี้

นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
อาจารย์เรื่องแบบนี้นี่ต้องกระตุ้นกันบ่อย
กระตุ้นกันอยู่เรื่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ ไม่ไหว
ไม่ไหวคนคนฆ่าตัวตายกันเยอะนะ
ตายโหงกลางสี่แยก
มันเป็นเรื่องอีหลักอีเหลือค้างเติ่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์

ต้องติดตามเรื่องของแนวทางในการแก้ไขปัญหากันต่อ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
ขีดเรื่องใกล้ตัวและจะเป็นปัญหาใหญ่